เพลงนี้จะร้องให้กับดาราสาวที่อยู่ในข่าวนี้ค่ะ
แจ๊กกี้มีสิทธิ์ไหมคะแจ๊กกี้มีสิทธิ์ไหมคะ
แต่ว่าก็เอาใจช่วยอยู่กับแจ๊กกี้ชาคลีนของเรานี่นะคะ
คือสวยขนาดนี้หนูจะโสดไปถึงไหนล่ะลูก
ก่อนหน้านี้ก็เกรทวรินทรไม่ใช่ตัวจริงไปแล้ว

โคตะก็ไม่ใช่ตัวจริงอีก
แล้วล่าสุดรูปสุดหวานกับปออันนบอันแน่
คู่นี้เคมีเคใจเข้ากันได้อยู่
คืออย่างนี้วันนั้นปอันนบลงรูปลงคลิปว่าเออ
เป็นวันเกิดที่เราก็หัดทำอะไรคนเดียวเป่าเค้กคนเดียวก็ได้
คือเหมือนตัดพอน้อยใจแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
กี้มาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่ารอหน่อยไม่ได้หรือไงล่ะ

จะเอามาให้อยู่แล้วเชียวเนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมนะฮะ
นี่แหละนะคะแล้วมันน่ารักดีเคมีเคใจมันเข้ากัน
แล้วแจ๊กกี้เนี่ยก็ตัดเพาะไปหานุ่มปอบอกว่า
รู้จักกันมาตั้งนานก็ไม่เห็นมีทีท่าวี่แววอะไรกันเลยเนาะเรา
แล้วเวลาสัมภาษณ์ก็เลยอยากจะบอกออกสื่อให้โลกรู้ว่า
ใช่ค่ะคบคนนี้แต่มันพูดไม่ได้
เพราะหนุ่มที่เป็นข่าวด้วยคือไม่มีความหวังอยู่เลยสักคน
เอาเป็นว่าแจ๊กกี้บอกว่าเคยดูดวงเมื่อนานมาแล้ว
เนื้อคู่นี่นะไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่ต่างชาติ
แล้วจะเป็นคนมีตำหนิเออตำหนิแบบภาษาบ้านเราเป็นยังไง
ต้องอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้ว ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ
อะไรก็แล้วแต่รอรอยังไม่พอมีไฟที่แก้มด้วยนะ
มีไฝที่แก้มมีปานที่หลัง
โทษนะหาหมอไหนจะตามไปดู ดิฉันคิดว่าสตอรี่ดาวพระศุกร์

ไม่แน่แจ๊กกี้บอกว่าจนป่านนี้หนูก็ยังไม่เจอส่วนคนที่หายไปแล้วนะ
ไม่ใช่หนุ่มนะหมอดูหายไปแล้ว
พี่ปออันนบเนี่ยแจ๊กกี้บอกว่าเออถ้ามาจีบจริงก็ไม่ได้ปิดใจอะไรนะ
ทำไมเราสองคนมันไม่พัฒนาสักที
เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน
กับการต้องออกมาพูดว่าไม่ใช่ค่ะ
ฉันอยากมีจริตที่มีไมค์ล้อมแบบนี้
แล้วพูดว่าคุยคุยกันอยู่

แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที
ทำไมกับปอถึงไม่ใช่อะ คือปอ

แล้วก็จริงอันนั้นคือวันเกิดนาง
คือนางคงไม่คิดว่าจะมีใครแบบว่ามาซื้อเค้กเตอร์ไพรส์วันเกิดนางนาง
ก็เลยซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว

คือไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าเทียนคนเดียวไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะ
เพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อย
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ๊กกี้นะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ไม่ได้ปิดกั้นนะแต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง

ยอะ มันไม่มีกลิ่นเลยอะ หรือว่าสึกหรอว่าเคมีเราสองคนมันได้
รู้ เรารู้สึก
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว

ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาแล้วว่าเนี่ยดูดิมันเหมาะกันมากเลยอะ

แต่ว่ากลิ่นมันยังไม่มีเท่าไหร่ไง
คือเคมีเข้ากันแต่ว่าด้วยความว่าสนิทกันมากเนี่ย
มันอาจจะแบบข้ามแบบเฟรนโซนไม่ได้หรือเปล่า
คบไปก่อนคบไปก่อนวันไหนผีผลักเข้ามารับรอง
แต่อีกคนนึงก็น่าลุ้นนะพี่เกรทวรินทรอะ
เขาน่ารักมากเธอต้องไปดูคลิปเขา
ร้องเพลงคู่กันน่ะโอ้โหเวลาเต้นลีลายอมกันที่ไหน
แต่ว่าตอนที่เขาร้องเพลงดูเคมีเคใจเข้ากันได้

มาเลยจ้าแต่คนนี้บอกเลยว่าไม่โสดแถม
โอ๊ยคนโสดตายไปเลย